ไปดูเปิดแฟ้มคดีดังหน่อยนะครับเดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ปมปัญหาที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องความรักทำให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่จับได้ว่าแฟนเนี่ยไปคุยกับแฟนเก่า
ก็เลยก่อเหตุฆ่ายกครัวสามศพนะครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่บ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่หมู่สามตำบลบ้านดูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
หลังมีคนไปพบร่างไร้วิญญาณอยู่ในบ้านหลังนี้ถึงสามศพ
ศพแรกคือนายอุดมกิมศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่ที่ห้องโถงมีบาดแผลถูกยิงที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
นางนัชชากิมศรีอายุห้าสิบเอ็ดปีภรรยานอนเสียชีวิตหน้าประตูห้องนอนใหญ่ถูกยิงเบ้าตาขวา
และนางสาวสาวรสกิมศรีหรือแป้งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีลูกสาว เสียชีวิตอยู่บนเตียงในห้องนอนของตัวเอง มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่กกหูขวา
ทั้งสามศพถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมอยู่ในสภาพขึ้นอืดคาดเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
จากการสอบสวนพบว่าคืนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดในบ้านหลังนี้
และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นสามคนอีกเลยกระทั่งเพื่อนร่วมงานเกิดความสงสัยจึงไปตามหาที่บ้านจนไปพบศพดังกล่าว
ตำรวจภูธรภาคห้าเร่งไขความจริงระดมตำรวจฝีมือระดับพระการลงพื้นที่ไล่ล่าคนร้ายทันที
จนได้เบาะแสที่เป็นกุญแจสำคัญไขปริศนาคดีนี้โดยพบว่านายนวราธรคุณาแสงคำหรือโอแฟนหนุ่มที่กำลังคบหากับนางสาวแป้งมีลักษณะเป็นคนโมโหร้าย
โทรศัพท์ไปหาแม่ของตัวเองและแฟนเก่าให้มารับ
ก่อนจะขับรถไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ตำรวจจึงเข้าจับกลุ่มตัวได้ในคืนวันที่สามธันวาคม
คดีนี้สืบสวนจนพบปมเหตุสังหารโหดมาจากเรื่องหึงหวง
เริ่มจากก่อนเกิดเหตุนายโอและนางสาวแป้งไปเที่ยวด้วยกัน
ก่อนจะกลับมาที่บ้านและจับได้ว่าแฟนเก่าของนางสาวแป้งไลน์มาหา
และนางสาวแป้งได้โต้เถียงกลับว่านายโอก็ยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่
จึงทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
นายโอตัดสินใจชักปืนออกมายิงนางสาวแป้งคนแรกในห้องนอน
ทำให้แม่ของนางสาวแป้งได้ยินเสียงปืน
จึงเปิดประตูห้องนอนออกมาดูจึงถูกยิงเป็นศพที่สอง
ก่อนที่นายโอจะไปยิงพ่อของนางสาวแป้งที่กำลังนอนอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน

ถกเถียงกันในเรื่องในลักษณะชู้สาวนะครับ
ก็เป็นเหตุให้หึงหวงแล้วก็ พอกลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบก็ ใช้อาวุธปืน ยิง บุตรสาวก่อน
แล้วก็ยิงอีกสองศพตามมา หลังจากนั้นก็ หลบหนีไปครับ
ก็เป็นคนอารมณ์ร้อน แล้วก็ชอบ ใช้อาวุธปืน

ก็ มีประวัติ เรื่องการต้องโทษอะไรยังยังไม่พบ
คดีนี้นายโอถูกตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก้มหน้ารับผลกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ในเรือนจำจังหวัดเชียงราย